ทุ่มเทจริงคือเหมือนแบบจ้างร้อยทำให้ล้านอะ
เพราะว่าปกติแล้วเขาไปส่งอาหารนะคะด้วยรถจักรยานยนต์
แต่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นโพสต์ที่ชาวเน็ตเขาเห็นแล้วก็แชะภาพแล้วก็โพสต์เอาไว้เนี่ยนะคะ
แล้วมีคนแชร์ต่อ ไปด้วยเรือค่ะ หัวใจแห่ง

แต่ที่ต้องใช้เรือณวันนั้นเพราะลูกค้าอยู่กลางแม่น้ำ

เห็นภาพนี้แล้วมันไม่พอไงอยากจะไปเจอตัวเขา

เจอค่ะนายทันพิสิทธิ์เอี่ยมกิจการอายุยี่สิบสองปีเขาเล่าให้ฟังครับ
เขาบอกว่านี่เป็นการส่งของทางเรือครั้งแรกของผม

ลูกค้าสั่งผัดกะเพราและข้าวผัดเป็นเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
มันอยู่ใกล้บ้านเลยนี่รับดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะได้กลับบ้าน
พอไปเช็คพิกัดเอ้าทำไมอยู่กลางแม่น้ำบางประกง
ก็เลยโทรศัพท์ถามลูกค้าลูกค้าบอกว่าอยู่กลางน้ำจริง

โอ้โหแต่คือตกกุ้งไม่ได้เหรอแล้วหิว

ก็ต้องรอกุ้งอะนะเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
เพราะว่าผมเช็คไปเช็คมาเรือที่พี่เหมาออกไปน่ะเรือพี่ชายผมเอง
นี่ อ่าและท่าเรือท่าเรือมันยังมีเรือว่างอยู่
เขาก็เลยเอาเรือออกไปส่งของเลยฟังเสียงเขาค่ะ
รู้สึกดีใจครับก็ เห็นคำติชมหลายอย่าง
ก็ดีใจมากที่ทุกคนเห็นเราทำแบบสิ่งที่แบบไม่มีใครกล้าทำครับ
เขาบอกภูมิใจทุกครั้งเลยที่ส่งอาหารถึงมือลูกค้าฟังแบบนี้นะ
ถึงมือลูกค้าและถ้ามีคนอยู่กลางแม่น้ำแล้วสั่งอีก
เขาบอกผมก็ไปส่งอีกนั่นแหละครับ คุณต่อไปเครื่องบินอะ
เปิดไวไฟให้ใช้ได้อย่าสั่งนะอย่าสั่งส่งกลางอากาศนะไม่เอา
ส่วนคนที่เป็นห่วงเขาบอกว่าทำไมไม่สวมเสื้อชูชีพล่ะ
พายเรือไปกลางน้ำขณะนั้นเขาบอกว่าขอบคุณครับที่ตักเตือน
แต่ผมว่ายน้ำเป็นตั้งแต่เด็กและผมเป็นเด็กริมแม่น้ำบางปะกงครับ
แต่ก็เพื่อความปลอดภัยเนาะสวมไว้ก็ดีเหมือนกัน ถึงมือ ลูกค้ายิ้มดีใจเลย